มีเหตุการณ์รถทัวร์โดยสารได้ทิ้งผู้โดยสารอยู่กลางทางนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นแม่ยายแล้วก็หลานรวมสี่คนด้วยกัน
จะไประยองครับถูกทิ้งไว้แถวพัทยาชนบุรี
เกิดอะไรขึ้นติดตามจากรายงานครับ
บนรถมีพวกหนูสี่คนอยู่ชั้นสอง
แล้วชั้นล่างก็ไม่มีคนแล้วนะคะ
หนูก็เลยโทรบอกแฟนว่าตอนนี้กำลังออกจากพัทยานะ
เดี๋ยวจะถึงไหนเดี๋ยวหนูจะโทรบอกอีกทีนึง
ก็พยายามดูในโทรศัพท์ดูแผนที่ในโทรศัพท์ว่าอีก
อีกประมาณกี่กิโลเมตรถึงอีกกี่นาทีถึง

กลัวค่ะกลัวสุดเลย
เพราะว่ามันมันเป็นสะพานมืดแล้วก็มีต้นไม้ริมทาง
แต่ยิ่งกลัวตอนที่เขาบอกลูกสาว
แล้วลูกสาวเล่าให้ฟังว่าเขาจะให้เราลงที่มืดก่อนแล้ว
ที่ตรงมืดว่าจะลงตรงนี้ไหม
ทีนี้ลูกสาวก็ถามว่าแล้วตรงนี้มันที่ไหน

นางรัชนิกรศรีรักษาและแม่ของเธอ

ขณะคนขับรถทัวร์ให้ลงจากรถกลางดึกพร้อมกับลูก
ซึ่งเธอขึ้นรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่ง
ของบริษัทชานทัวร์จำกัดสายนครพนมระยอง
เพื่อมาลงที่ปลายทางสถานีขนส่งจังหวัดระยอง
แต่พอขึ้นไปนั่งบริเวณชั้นสองของรถ

ไม่สามารถออกจากขนส่งได้ในเวลานั้น

จากนั้นเมื่อถึงพัทยาจังหวัดชนบุรี
ผู้โดยสารที่นั่งมาในรถได้ลงกันหมด
เหลือเพียงเธอผู้เป็นแม่และลูกสองคน

ไม่รู้ว่าทางที่ขับมานั้นออกนอกเส้นทางหรือไม่
จึงได้โทรศัพท์หาสามีซึ่งบอกว่า

คนขับจึงได้จอดรถให้ลงกลางทาง

ที่สพเมืองระยองแล้ว
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์
หลังคนขับรถทัวร์ปล่อยเธอผู้เป็นแม่

ในเวลาประมาณตีสองของวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยเป็นภาพยายหลานนั่งอยู่ริมทางเท้า
พร้อมกระเป๋าสัมภาระวางอยู่ที่พื้น
ซึ่งมีชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความเห็นและแชร์ออกไป
ส่วนใหญ่ต่อว่าบริษัทรถบัสโดยสาร
ถึงการกระทำดังกล่าวว่าไม่เหมาะสม
ด้านนายนรงแสงอรุณผู้จัดการทั่วไป
ของบริษัทขอนแก่นชาญเทรดดิ้งจำกัด
ชี้แจงว่าทางบริษัทอยู่ระหว่างการสอบสวน
ข้อได้จริงคนขับรถคันดังกล่าว

เบื้องต้นทราบว่าผู้โดยสารได้ขึ้นรถ
ขอนแก่นปลายทางจังหวัดระยอง
โดยระหว่างทางคนขับได้ใช้เส้นทางอีกเส้น
เพื่อย่นระยะเวลาในการเดินทางให้กระชับขึ้น
จนถึงทางเลี้ยวเข้าบกษระยอง

เพื่อไปจอดปลายทางบขศระยอง
จุดนี้อาจจะทำให้ผู้โดยสารเกิดความตกใจ
กังวลว่าจะได้รับอันตราย
ได้เดินออกไปบอกคนขับรถว่าขับเลยป้าย

ทางคนขับก็มีการสอบถามว่าจะลงตรงไหน
ทั้งหมดก็ตกลงกันว่าจะจอดหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งตรงนั้นมีไฟส่องสว่าง

จะขับไปจอดที่ปลายทางคือบขศอยู่แล้ว
แต่เลยป้ายมากำลังหาทางกลับรถไป
แต่ผู้โดยสารยืนยันจะจอดจุดดังกล่าว
ซึ่งพรุ่งนี้ทางขนส่งจังหวัดระยอง

และพนักงานประจำรถเข้ารายงานตัว
ลำดับขั้นตอน ว่าเขาได้กระทำผิดขนาดไหน มีมีเจตนาหรือเปล่าหรือไง มีเจตนาที่จะฝ่าฝืนกฎระเบียบของบริษัทหรือเปล่า
เพราะว่าทางเราก็ได้อบรมมาดีอยู่แล้ว
คนขับก่อนที่จะขึ้นขับรถทุกคัน

ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์ภาพบนรถทัวร์

ระบุเดินทางจากพัทยาไปจังหวัดขอนแก่น
พร้อมเล่าเหตุการณ์คนขับใช้เด็กรถ
ขอยืมเงินผู้โดยสารจ่ายค่าทางด่วน
น้ำมันหมดกลางทางแถมรถเสียอีก

ยืนยันให้บริการผู้โดยสารทุกคนอย่างเต็มความสามารถ
หลังจากนี้จะมีการสอบสวนคนขับรถ
และพนักงานประจำรถทั้งสองเคส
หากทำผิดกฎระเบียบของบริษัทและกรมการขนส่ง

ตั้งแต่การหักเงินเดือนหยุดพักงานและไล่ออก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน